วัตถุดิบสำคัญของการทำขนมแดกงาสำหรับคนพื้นถิ่นโคราช
จะมีส่วนผสมแตกต่างจากที่อื่น โดยไส้ของขนมจะต้องมีมะพร้าวทึนทึกขูด
เพิ่มรสชาติด้วยขิงซอยน้ำตาลอ้อย และวัตถุดิบที่จะขาดไม่ได้ก็คือ
งาคั่วสำหรับคลุกกับตัวแป้งหลังจากต้มสุกแล้ว ส่วนอุปกรณ์ที่จะใช้ในการทำขนมแดกงาไม่ยุ่งยาก
จะใช้ตามขั้นตอนการทำคือขั้นตอนการเคี่ยวน้ำตาล
ก็ต้องใช้กระทะและเตาฟืน และเมื่อจะนำมานึ่งในขั้นตอนสุดท้าย
ก็จะต้องใช้ซึ้งสำหรับการนึ่งขนม